หลายพื้นที่ขอฝนกันไปแล้วโดยเฉพาะภาคอีสานใช่ไหม
แต่คราวนี้จะพาไปดูภาคเหนือกันบ้างเขาขอฝนกันยังไง

มาเป็นตอบิโดเลย โอ้โห
ใหญ่มากค่อยดูแต่ละขบวน

เออก็ต้องมีด้วย

ประหลัดขิกรวมถึงอีเป๋อ

เขานำมาร่วมในพิธีแห่ขอฝน

ส่วนอีเป๋อเนี่ยไม่ได้เป็นคำหยาบนะ

หมู่สิบสามหมู่สิบหกตะบนแม่ปืม
เมืองพยาวนับพันคนเนี่ยค่ะมาร่วมทำพิธีนี้บางคนก็พกมาจากบ้านเออพกประชิดอันเล็กอันใหญ่ก็ว่ากันไป แล้วชาวบ้านแต่ละคนก็แต่งกายเหมือนแฟนซีอะ ว่าไปว่าไป

เป็นชุดพยาบาลชุดนักเรียนชุดชาวนา
ใครมีชุดอะไรอยากใส่ชุดอะไรก็ใส่กันมานะ
แล้วแต่ละคนก็จะต้องพกอุปกรณ์ส่วนตัวมาด้วย
นี่ไงไอ้ที่เขาหาบมานี่ไง
บางคนหาบมาบางคนอุ้มมาบางคนแบกมา

ซึ่งเขาว่ากันว่าสิ่งที่นำมานี้ทั้งอีเป๋อทั้งประหลัดขิกเนี่ย

เอวลั่นฟัดคุณลุงแกสนุกนะ
เพราะว่าตลอดการแห่ก็มีการร้องรำทำเพลงเปิดเพลงสนุกสนาน
เป็นเรื่องของความเชื่อเขาว่ากันว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องรางนะคะ
จะช่วยทำให้เกิดการตกต้องตามฤดูกาลทำให้ฝนตกได้
ชาวบ้านเขาบอกว่าเชื่อไหมพอแห่เสร็จอะ
ฝนตกเลยอะตกหนักด้วย

ก็ถ้าหากอธิบายในเรื่องของภูมิอากาศ
ช่วงนี้มันก็หน้าฝนถูกไหม จริงฝนฟ้าตกอยู่แล้ว
มันมีอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้ฝนตกลงมา
เมื่อวานนี้ดิฉันลองแล้วอะไรอะล้างรถ
ดิฉันออกมาจากร้านล้างรถปั๊บ
ฝนตกทันทีอันนี้พูดจริง
เออ มันเป็นสิ่งที่ มันยิ่งกว่าการทำพิธีขอฝนอีก
ไม่เชื่อลองไปดู

แต่ถ้าคนไม่ล้างฝนก็ไม่ตกนะ
แต่เพื่อมวลมนุษยชาติที่ฉันทำได้
นั่นไง เออ ยิ่งใหญ่จริง

เขาก็ได้มารวมตัวกันได้รู้จักมักจี
การสร้างความสมัครสมาธิสามัคคีและความรักในชุมชนค่ะ